เคยดูหนังผีไหมคะและเคยเห็นสับปะเหลอในหนังผีไหมคะ

น่ากลัวไม่ต่างจากผีเลยนะคะจริง
ผีชอบทำให้เป็นแบบนั้น

ใช่ค่ะปกติแล้วเราจะเห็นสับปะเหลอในละคร
หรือว่าในหนังต่างก็จะเป็นผู้ชายแก่
แต่ว่าที่จังหวัดอ่างทองค่ะสับปะเหลอหญิงนะคะ
อายุไม่เท่าไหร่เองที่สำคัญจบปริญญาตรีนะคะ
แต่ว่ามาสืบสารงานต่อ
ซึ่งเป็นงานจากบรรพบุรุษก็คืออาชีพสัปเหร่อค่ะ ครับ
นางสาวนรมนด้วยทองอายุยี่สิบห้าปีเท่านั้นนะคะ
จัดการพิธีศพทุกขั้นตอนค่ะตามหน้าที่สับปะเหลอนะคะ
ก็ทำงานกันที่วัดโบดอำเภอสามโก้จังหวัดอ่างทอง
ท่าทางนี่คล่องแคล่วหลายคนเห็นก็ชื่นชมนะคะ
เพราะว่าปกติแล้วจะเห็นเฉพาะผู้ชายเท่านั้นที่เป็นสับปะเหลอ
แต่นี่ถือว่าเป็นผู้หญิงที่ใจกล้าแล้วก็เสียสละด้วยนะคะ
คุณนรมนบอกว่าเรียนจบปริญญาตรีสาขาคอมพิวเตอร์ธุรกิจ
แรกก็ทำงานในหน่วยงานต่างตามปกตินี่แหละ
ทำงานได้ปีกว่าค่ะออกมาช่วยพ่อแล้วก็น้องชายที่เป็นสับปะเรอ
เพราะว่าพักหลังคนเสียชีวิตบ่อยขึ้นงานล้นมือ
ต้องดูแลถึงสามวัดคือวัดสามขาววัดท่าชุมนุมแล้วก็วัดโบสถ์
ในเขตอำเภอสามโก้ก็ได้เรียนรู้แล้วก็ทำงานเป็นสับปะเหลอช่วยกันนะคะ
คุณพ่อก็ได้สั่งสอนวิชาความรู้ทั้งหมดเช่นวิธีการเบิกโลงการมัตราสัง
เตรียมเมนเผาศพเก็บกระดูกของศพที่เผาก่อนหน้านี้
ไม่ให้ปะปนกับศพที่กำลังจะเผา แล้วก็ขอซื้อที่จากเทวดาเจ้าที่ครับ
ตามความเชื่อด้วยนะคะ ก่อนการเผาสับปะเหร่อก็จะมีการเปิดโลง
แล้วก็ตัดได้ที่มัดมือมัดเท้าของศพแล้วก็ล้างหน้าศพด้วยน้ำมะพร้าวค่ะ
สำหรับความรู้สึกนะคะของสับปะเหลอสาวคนนี้ก็บอกว่า
ภูมิใจในอาชีพนะคะยิ่งมีคนชมก็ยิ่งมีกำลังใจในการทำงาน
แล้วก็จะทำอาชีพสับปะเลอนี้ต่อไปพร้อมกับเป็นอาสาสมัครสาธารณสุขหมู่บ้าน
คู่กับการขายของชำขายก๋วยเตี๋ยวช่วยเหลือครอบครัวหลายด้านทีเดียวนะคะ
หลายงานค่ะที่สำคัญอาชีพสับปะเหลอเป็นอาชีพที่เสียสละนะคะ
ใช่บางคนมองไงเป็นผู้หญิงจะกลัวหรือเปล่าหรือว่าอะไรอย่างนี้แต่ว่าโอ้เธอทำหน้าที่ได้เต็มที่